ซึ่งคำสั่งคอสชที่ระงับการปฏิบัติราชการของผู้ราชการกรุงเทพมหานครในวันนี้
อย่างที่รายงานไปเมื่อสักครู่นะครับก็ถูกมองว่า
สาเหตุหนึ่งเกิดมาจากการถูกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเข้าไปตรวจสอบหลายโครงการ
โดยเฉพาะโครงการประดับตกแต่งไฟ สามสิบเก้า ล้านบาท
รวมไปถึงการปรับปรุงห้องทำงานมูลค่า สิบหก ล้านบาท
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ออกมายืนยันเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
กรณีโครงการค่าใช้จ่ายในการประดับตกแต่งไฟฟ้า

ในวงเงิน สามสิบเก้าล้านห้าแสนบาท
ในงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่า
เป็นนโยบายที่ถูกต้องจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว
ส่วนสาเหตุที่ต้องนำงบฉุกเฉินมาใช้แทนเงินงบปกติ
นั้นนะครับเนื่องจากว่าถูกตัดงบด้านการท่องเที่ยวเหลือเพียง ห้าสิบ ล้านบาท
มีความจำเป็นแล้วก็ยืนยันว่าเป็นอำนาจของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
หลังจากที่คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าคอตงมีมติเอกฉัน
โครงการประดับตกแต่งไฟฟ้าเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว
ส่อทุจริตมีพฤติกรรมหัวราคาและนำมาซึ่งความเสียหาย
เชื่อว่ามีการทุจริตซึ่งมีผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด เก้า คน
โดยหนึ่งในนั้นก็คือหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์
โดยมีความผิดปกติที่เอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทเอกชนผู้รับงาน
ส่งผลเสียหายต่อระบบการเงินและก็การคลังของแผ่นดิน
จากนี้ยังมีโครงการปรับปรุงห้องทำงานผู้บริหารของกรุงเทพมหานคร
งบประมาณ สิบหกล้านห้าแสนบาท.
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตงเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
โดยเฉพาะสเปคเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งนะครับที่กำหนดมีราคาแพงเกินจริง
โต๊ะอาหารราคาหลักแสนบาท
ที่สำคัญคือมีการปรับปรุงก่อนการประกวดราคาผู้รับเหมาในภายหลัง
ซึ่งน่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่มาของคำสั่ง
ระงับการปฏิบัติราชการของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์
ขณะที่สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการกรุงเทพมหานครแจ้งนะครับว่า
นางผุศดีตามไทยรองผู้ราชการกรุงเทพมหานคร
ปฏิบัติหน้าที่รักษาการแทนผู้ราชการกรุงเทพมหานคร
มีผลนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์จะเหลือระยะเวลา
ในการดำรงตำแหน่งอีก เจ็ด เดือนก็ตาม